เรื่องของประสบการณ์ตรงคนที่เคยเข้าไปในพื้นที่

มีการออกมาบอกเล่าประสบการณ์หลายคน
ท่านคนนี้เนี่ยนะคะเคยเข้าไปสำรวจถ้ำหลวง

แล้วก็บอกลักษณะทางกายภาพของถ้ำ

ที่สามารถให้เด็กทั้งสิบสามชีวิตอยู่ได้

แล้วก็ที่สำคัญมีตาน้ำเป็นพื้นที่โล่ง
ให้เด็กสามารถดื่มน้ำจากบริเวณนั้นได้ด้วย
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มไปติดตามเรื่องนี้มา

น่าจะอยู่ที่เนินสุดท้ายที่กิโลสิบแล้วครับ

เรียน เรียนถาม นิดนึง ค่ะ อือฮึ เพราะว่า เนินตรงนั้นน่ะ ระหว่างเราเดินที่ผม
หมายถึงว่าเราจากพัทยาบีชไปแล้วเนี่ย
เราจะต้องเจอแบบว่าเป็นเป็นถนนโคนนะ
มันเป็นโคนที่เราต้องเดินลุยเข้าไปอีกอะ ค่ะ
เราก็ปีนไต่เต้าอะไรขึ้นไปไปเรื่อย
จนไปถึงที่น้ำลอดนะครับ

คือหนึ่งในผู้ที่เคยเดินทางเข้าไปสำรวจภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้

ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับไทยรัฐทีวี
โดยคาดการณ์อย่างมั่นใจว่าเด็กและโค้ช
ทีมหมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง สิบสาม ชีวิต
น่าจะรอคอยความช่วยเหลืออยู่เกือบสุดปลายถ้ำ

ที่เจ้าหน้าที่คาดการณ์ไว้ไปอีกประมาณ ห้า กิโลเมตร
เพราะบริเวณนั้นจะมีอากาศโปร่งเป็นเนินสูง
และมีตาน้ำสามารถดื่มประทังชีวิตได้
อดีตประหลัดอำเภอแม่สายเปิดเผยว่า
เคยเดินทางสำรวจถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
จนถึงสุดปลายถ้ำมาแล้วกับกลุ่มเพื่อน
ซึ่งเวลานั้นทางอุทยานยังไม่เปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ลักษณะทางภูมิศาสตร์ภายในถ้ำ
ก็จะเห็นหินงอกหินย้อยขนาดเล็กใหญ่แตกต่างกันจำนวนมาก
ทางเดินเท้าเข้าไปในถ้ำก็ไม่ราบเรียบ
มีทั้งน้ำโครนและหินเป็นอุปสรรคในการเดินทาง
เดินเท้าเข้าไปสำรวจในถ้ำครั้งนั้น
บางจุดกว่าจะไปถึงต้องดำน้ำลอดหินย้อย
งอกลงมาเกือบถึงพื้นเข้าไป
แต่หากพ้นจุดนั้นไปได้อดีตประหลัดก็ยืนยันว่า
เจ้าหน้าที่จะเข้าสู่จุดที่เรียกว่าพัทยาบีชแล้ว
แต่ภายในถ้ำยังสามารถเดินจากจุดนี้
เข้าไปได้อีกหลายกิโลเมตร
ทางราบเรียบเหมือนถนนแต่ว่ามันมีหินมีอะไรบางแห่งผมก็ต้องเอียงตัวเข้าบางแห่งเราก็ต้องคานอะไรนะครับแล้วก็ไปกันเรื่อยๆจนไปถึง ตรงที่ว่าหินที่มันย้อยลงมาที่สภาพของถ้ำที่ว่า
พื้นหินที่ย้อยลงมาเนี่ยมันต่ำลงมาเกือบจะติดดินเนี่ย
ถ้าเราเดินรอดเนี่ยมันต้องอยู่แค่เอวนะฮะ อือฮึ
มันมีระยะทางประมาณยี่สิบถึงสามสิบเมตร

เพราะว่าถ้ำตรงนี้มันหย่อนลงมาตรงนี้

แต่เราต้องหย่อนเดินลอดนะครับว่าก้มเดินลอดไป
หาดพัทยาบีชที่เจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าทั้ง สิบสาม ชีวิต

ถ้าเด็กอยู่ตรงจุดดังกล่าวจริงก็ไม่น่าเป็นกังวล
เพราะมีอากาศถ่ายเทเป็นเนินทรายขนาดใหญ่
ที่สามารถจุคนได้ถึงสองร้อยคน
แต่สำหรับความเชื่อส่วนตัวนั้นคิดว่า
ทั้ง สิบสาม ชีวิตไม่ได้อยู่ในจุดนี้แล้ว
น่าจะอยู่บริเวณปลายถ้ำหรือกิโลเมตรที่สิบ
โดยจุดนี้จะไม่มีน้ำท่วมขัง
มีตาน้ำที่สามารถดื่มประทังชีวิตได้
และเชื่อว่าทุกคนน่าจะยังคงมีชีวิต
และยังอยู่อย่างปลอดภัย

หากทุกอย่างเป็นไปตามที่อดีตประหลัดอำเภอแม่สายคาดการไว้
หนึ่งความหวังจากผู้ปกครอง

ให้กลับมาสู่อ้อมกอดของพวกเขาอีกครั้ง
และอีกหนึ่งการรอคอยของเด็ก
ก็คงสมหวังเช่นเดียวกัน

พวกเขายังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
สัญชาติยานนักสู้ของนักกีฬา
และด้วยสภาพร่างกายที่แข็งแรงของทุกคน

หมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง สิบสาม ชีวิต
จะต้องรอดกลับมาตามเป้าหมายสูงสุดของเจ้าหน้าที่
ที่ทำงานอย่างหนักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ต้องรอดกลับมาเพราะทุกคนคือคนแปลกหน้า
ที่คนไทยทั้งประเทศช่วยกันส่งกำลังใจ
ให้รอดผลจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ไปให้ได้
และพวกเขาเป็นคนแปลกหน้าที่คนไทยทั้งประเทศ
อยากทำความรู้จักและอยากพบเจอมากที่สุดในตอนนี้เช่นกัน
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน